ครับ อาจารย์พิชัยบอกเมื่อสักครู่ว่า ประเด็นที่จะไปหยิบประชามตินั้นเนี่ย เนื้อหาจะต้องไม่ซับซ้อน
ฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยสามารถหยิบเอาประเด็นมาถกเถียงกันได้ง่ายๆ
แต่รัฐมนูลมีสองร้อยกว่ามาตรา แน่นอนครับที่ดีก็เยอะ ที่มีปัญหาก็คงจะมี
ฉะนั้นประเด็นที่ซับซ้อนอย่างนี้ให้หนึ่งคนอธิบายถึงข้อดีข้อเสีย ยาวครับเวลาเราไม่พอแน่
ฉะนั้นผมจะให้แต่ละท่าน แสดง ท่าทีว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ถ้าท่านเห็นด้วยที่จะให้รัฐมนูลฉบับนี้ผ่าน
ท่านต้องแสดงเหตุผล ชนิดที่สั้นที่สุดกระทัดรัดที่สุดและได้เนื้อหามากที่สุดว่า
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ควรจะรับเพราะ ดีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆตรงไหน

ครับ คือผมไม่สามารถสรุปได้ว่าจะรับหรือไม่รับคุณสุภาพ

เพราะว่าผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันไม่ได้สร้างความแตกต่าง
คือความสามารถในการแก้ปัญหาของสังคมและของชาติของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
มันไม่ได้ดีกว่าฉบับที่แล้วนะครับตามที่มีความพยายามที่จะบอกจากคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ครับ

และมีบางประเด็นที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้
อย่างเช่นเรื่องเอ่อประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเอ่อการทำสนธิสัญญากับต่างประเทศต่างชาติเนี่ย

คือฉบับที่แล้วเนี่ยก็เน้นการการมีส่วนร่วมของประชาชนมาก อืม
แต่ฉบับนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่
ตรงนี้ก็อาจจะสร้างปัญหา คือหมายความว่ามอบอำนาจในการตัดสินใจให้กับฝ่ายการเมืองแต่เพียงอย่างเดียว
ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหามากนะครับ
ส่วนข้อดีที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามีความมีการตรวจสอบนักการเมืองเข้มข้นขึ้น
แต่ผมคิดว่าการตรวจสอบนักการเมืองที่เข้มข้นขึ้นเนี่ย
มันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนของประชาธิปไตยได้
ก็คือหมายความว่าไอ้ตัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการกำหนดอย่างไรก็ตามเนี่ย
ในแง่ของการปฏิบัติจริง มันก็จะมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไป
ก็คือตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถที่จะไปปรับพฤติกรรม
ไม่สามารถที่จะไปปรับวัฒนธรรมทางการเมืองของสังคมไทยได้
แล้วก็แล้วผมท้ายสุดเนี่ย ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน
จะมีชีวิตยืนยาวอีกสักกี่ปี
สำหรับตัวรัฐธรรมนูญ ชีวิตรัฐธรรมนูญ ครับ ครับ ชีวิตใคร อ๋อชีวิตรัฐธรรมนูญครับ ครับ
ก็เลยยังตัดสินใจ ไม่ได้นะครับ ว่าจะรับหรือไม่รับดีนะครับฮะ ครับ
และอีกอันหนึ่งเพราะว่าจุดยืนของผมเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการทำประชามติ
ภายใต้ข้อจำกัดแบบนี้ เพราะงั้นเนี่ยดีไม่ดีผมจะไม่ไปลงประชามติครับ อืม
จนป่านนี้อาจารย์ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะจะเอายังไงกับรัฐมนูลนี้
ครับถูกต้องครับเพราะว่ามันมีหลายประเด็นผสมปนเปกันไป
แล้วก็คือผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะเอาไปทำประชามติภายใต้บรรยากาศแบบนี้ นะครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงจุดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมตัดสินใจว่า
ถ้าใคร ทางฝ่ายรัฐบาล อยากจะทำอะไรก็ทำไปนะครับครับ
แต่ว่าเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ใน คอยตรวจสอบ เป็นภาคประชาสังคม
เพราะผมคิดว่าการเติบโตของประชาธิปไตยในสังคมไทยนั้นเนี่ย
คือเวทีอำนาจตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แต่เฉพาะเวทีรัฐสภา ครับ

กลุ่มต่างๆในสังคมเนี่ยสามารถเป็นผู้ผลิตอำนาจ ขึ้นมาได้โดยผ่านอืม
อย่างเช่นผ่านโซเชียลออนไลน์หรือแม้กระทั่งการชุมนุมตามท้องถนน
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไอกระแสขับเคลื่อนของประชาธิปไตยแบบนี้เนี่ย
มันมีความสำคัญที่เป็นเนื้อหาที่แท้จริง มากกว่าตัวรัฐธรรมนูญนะครับอืม ครับ
อาจารย์สุนีครับ เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับปราบโกง
ก่อนที่จะมาลงเล่นการเมืองต้องแจ้งชื่อไปให้กกต.ก่อนนะว่าจะสมัครผู้แทน
ชาวบ้านจะได้ตรวจสอบกกตจะได้ป้องกันกันอย่างเข้มแข็งไม่ให้คนไม่ดีเข้าสภา
มันต้องทำให้ประชาชนเข้มแข็ง แล้วประชาชนทุกหย่อมย่าทุกระดับเนี่ยลุกขึ้นมาตรวจสอบ

อันนี้ถ้าไม่เชื่อมั่นหลักการนี้ดูผิวเผินก็เหมือนว่ารัฐธรรมนูญนี้
ไปเพิ่มโทษอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ แต่จริงๆมันต้องย้อนไปดูหลักนั้น อืม
ครับ คือเดี๋ยวผมแทรกนิดหนึ่งเพื่อจะได้ต่อเนื่องนะ ซึ่ง ค่ะ
ห้ามนักการเมืองไปยุ่งกับอะไรงบประมาณ
ห้ามนักการเมืองไปโยกย้ายข้าราชการ
นักการเมืองไปทำอะไรตั้งเยอะแยะที่ทำไม่ได้
เพราะไม่ต้องการให้มีคอลลับชั่น

มันแก้ได้บ้าง แต่ว่าในฐานที่จริง ๆ ก็คืออย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ
เราจะต้องใช้หลักว่าลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชน

ให้ดิฉันพูดได้ใช่ไหมคะว่ารับหรือไม่รับ
เอาเชิญครับนี่แหละเชิญครับ เชิญครับ ค่ะ ก็คือ

แท้ที่จริงแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวและโดยกลุ่มต่างๆที่เราทำงานกันอยู่เนี่ย
ศึกษาวิเคราะห์พยายามถกเถียงกันอย่างมาก
เพื่อหวังว่าจะแฟร์ที่สุดว่าเป็นยังไง
แต่เราก็พบว่าโดยหลักของมันเนี่ย
รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเพิ่มอำนาจรัฐ
แล้วก็ลดสิทธิของประชาชน
แล้วเราเขาใช้หลักสองสามข้อในการตัดสินใจ

ถ้าเทียบแล้วคือด้อยกว่ารัฐธรรมนูญ สี่สิบ กับ ห้าสิบ

เพราะว่าเขาพยายามจะบอกว่าเขาเขียนไว้แล้ว

หลักสิทธิเสรีภาพที่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ได้รับการยอมรับเนี่ย
มันมีนัยยะว่าประชาชนใช้สิทธิของตัวเอง
แล้วก็ลุกขึ้นมาปกป้องตรวจสอบเรื่องราวต่าง
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะเอาไปไว้ในหมวดหน้าที่ของรัฐ
แต่ว่าอาจารย์มีชัยบอกว่าที่ไม่ห้ามทำได้หมด ที่ไม่ห้ามทำได้หมด
คล้ายกับบอกเฮ้ยมีมากมีกว้างกว่าฉบับสี่สิบนะ
ค่ะ แต่ว่าต้องไปดูในรายละเอียด ฮะ
เราจะพบว่าที่ไม่ห้ามทำได้หมดมีรายละเอียดของการเขียนบล็อกเอาไว้อีกส่วนหนึ่ง
ที่อธิบายได้ยาว แต่ว่าจริง ๆ คุณไม่ต้องมาห้ามหรือไม่ห้าม อืม

หนึ่งก็คือสิทธิเสรีภาพต้องไม่ด้อยกว่า สี่สิบ กับ ห้าสิบ
เราจะพบว่าภาคประชาชนพูดอย่างนี้กันเยอะมาก
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำให้พิสูจน์ได้ชัดเจนว่า
ให้เขาได้แสดงตัวตน ให้เขาได้ลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิเสรีภาพ
ซึ่งสิทธิเสรีภาพมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง
มันหมายถึงปกป้องเอ่อสิทธิชุมชน การกระจายอำนาจ
ปกป้องเรื่องคนมาทุจริต ปกป้องโครงการขนาดใหญ่ของรัฐ

แล้วก็ต้องกระจายอำนาจกลับไปให้เขาได้สามารถใช้สิทธิของเขา
หรือแม้แต่เรื่องของสวัสดิการสังคม
เราก็จะพบว่าที่ถกเถียงกันเยอะ
เพราะว่ามันได้เปลี่ยนแนวคิดที่บอกว่ารัฐเนี่ยต้องเข้ามาให้ประชาชนรู้สึกเป็นสิทธิ
ไม่ใช่การสงเคราะห์ผู้ยากไร้เป็นเรื่องๆ

แต่ถ้าจะให้สรุปจริง ๆ ก็คือว่า
คนที่ไม่รับเนี่ยใช้หลักตรงเนี้ย
รัฐธรรมนูญคุณต้องก้าวไปข้างหน้า คุณต้องดีกว่าเดิม อื
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะนำไปสู่การตอบคำถามหลาย ๆ เรื่อง

คุณเอาสิทธิเสรีภาพไปไว้หน้าที่ของรัฐ
ไปไว้ในแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐ
แล้วก็ถ้ายกเป็นรูปธรรม
มันก็คือว่าแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐเน

เพราะว่า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ บอกไว้ว่า
ก่อนคุณจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา

แนวนโยบายพื้นฐานของรัฐนั้นน่ะ ครับ

ครับ ฮะ ปีหนึ่งคุณต้องกลับมาแถลงต่อรัฐสภา

สองก็คือสิทธิเนี่ยมันโยงไปถึงกลไกองค์กรอิสระ
โยงไปถึงการใช้อำนาจอื่น
ที่ประชาชนจะเข้าชื่อเสนอ กฎหมายครับ

พอ มันไม่อยู่ในหมวดสิทธิเสรีภาพครับ
แล้วไม่เขียนเอาไว้ก็จะหลุดออกไป โทษนิดเดียว
ช่วยยกตัวอย่างให้ชาวบ้านสักคนหนึ่ง

ของฉบับที่แล้วเนี่ยดีกว่าฉบับนี้
เรื่องสิทธิชุมชนสิทธิเสรีภาพ
หรือฉบับนี้แย่กว่าฉบับที่แล้ว

เพราะว่าตอนนี้มีโครงการของรัฐ

สิทธิ สามสี่ มาตราในร่างรัฐธรรมนูญเดิม

แม้ว่าจะทำไม่ได้ไม่ได้ผลทั้งหมดนะคะ

สิทธิชุมชนเนี่ยจะเขียนเอาไว้ชัดว่า

มีสิทธิ์ในกระบวนการประเมินผลกระทบ
มีองค์กรอิสระสิ่งแวดล้อมมาดูแล
แล้วก็เขียนเอาไว้ สามสี่ มาตราใหญ่

จะเขียนเรื่องสิทธิชุมชนเอาไว้เนี่ย
เป็นเหมือนคำกว้างๆไม่กี่คำ
แล้วก็ ตัดรอนในสิ่งที่เราเรียกว่าอืม

แล้วถ้าพูดในแง่ของการรับรู้ข้อมูลเนี่

ครับการกำหนดโครงการทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมด
แต่ปรากฏว่าตัดเรื่องการมีส่วนร่วมทั้งหมดออกไป

ที่จะบอกว่าประชาชนต้องมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง

แล้วข้อนี้ในขบวนผู้หญิงยิ่งชอบมาก เพราะว่า

การมีส่วนร่วมตลอดทุกขั้นตอนเหล่านี้

ไอ้ที่เนี่ยที่ หายไปทั้งมาตราเลยยกตัวอย่างง่ายๆ
ที่ผมเอาคำพูดของอาจารย์มีชัยมาโต้เนี่ย
หักล้างได้ไหมที่อาจารย์มีชัยบอกไม่เขียนไว้
แต่ไม่ห้ามก็คือทำได้
อันนั้นมันเป็นแบบเหมือนหลักการ

ถ้ามันอยู่ในหมวดสิทธิมันไม่ดีกว่าหรือ

หมวดสิทธิเนี่ยมันเป็นเหมือนหลักประกันว่าอ่า
เขาเนี่ยสามารถอ้างอิงรัฐธรรมนูญ
เช่นไปถึงเอายกตัวอย่างง่ายๆ

หรือแม้แต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ครับ เขาลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวของเขาเองได้เลย อื

รัฐห้ามไม่ห้ามตีความกันอีก หลายตลบ เออเออเออ
เราไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนตีความ
ถึงสุดท้ายไปดูนะคะมันยังมีเว้นแต่อยู่
มีเว้นแต่อยู่อีกหลายข้อความ

เขาจะอ้างว่ารอให้ออกกฎหมายลูกออกมา

เพราะว่าทันทีที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน
เขาบอกว่าต้องออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสิบ ฉบับ อ่า
แล้วยังแล้วยังมีกฎหมายทั้งนี้ตามที่กฎหมายบรรยัติ
เต็มไปหมดในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

ครับ นี่เป็นบทเรียนที่เจ็บปวดมาจากรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
บอกว่า ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้
คือออกปรบประกอบรัฐมนูลออกมา
และกฎหมาย ทั่วไป ยิ่งแย่ค่ะ อาจารย์มองว่ายิ่งแย่กว่าซะไปอีก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าภายใน แปด เดือนให้ออกกฎหมาย
แม้แต่เลือกตั้งสสองค์กรกรรมการสิทธิ์ใครต่อใครออกกฎหมายใหม่หมดครับ

ตอนนี้ยกอำนาจให้กรทหรือคณะเล็กเป็นคนร่าง ครั
เมื่อร่างเสร็จแล้ว ถามว่าผ่านใคร ผ่านสนช ซึ่งณสถานการณ์ตอนนี้ก็คือเราไม่มีหลักประกันใดๆเลยว่าการตีความของกฎหมายเมื่อออกมาในนามสนชซึ่งไม่มีกระบวนการมีส่วนร่วม อืม ครับ ครับ
ของประชาชนมาล็อกเอาไว้ด้วย มันจะยิ่งทำให้
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นๆตาม ที่กฎหมายบัญญัติเนี่ยอาจจะออกมาแย่ลงครับ

ฐานคนออกกฎหมาย ก็ไม่มีส่วนร่วมของประชาชนชัด ครับ อืม

กฎหมายอื่นๆนั้นจะออกมาแล้วเป็นหลักประกันให้ตีความรัฐธรรมนูญได้ดีกว่าเดิม

ผมต้องบอกผู้ชมอีกทีนะว่าคุณสุนีชัยรสเนี่ย
เคยเป็นอดีตสสรร่างรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
อดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนด้วย
อาจารย์โคธมครับ อาจารย์ว่ายังไงครับ ครับ
เอาเรื่องอะไรครับเรื่องสิทธิที่ผมยาวเลยนะ จะ ก็เอา มา

หมายถึงว่าใจของอาจารย์ตอนนี้
อาจารย์อยากเห็นรัฐมนูลผ่านหรือไม่ผ่าน

คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะมีเหตุผลเยอะแยะนะ
เอาง่ายๆว่าผมเป็นคนมองโลกในแง่ดี

อะไรบ้าง ยกตัวอย่าง อืม
ผมไม่ชอบที่เขาจ้องจับนักการเมืองจนเกินไป
แทนที่จะดึงนักการเมืองดีๆมาเป็นพวก
ให้ช่วยการปราบโกง
ซึ่งเรื่องนี้ผมมีหลักฐานประกอบนะครับ

หาทางออกไม่ได้ เหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการที่มีผู้ไม่นำพาหรือไม่ยำเกรง
กฎเกณฑ์ของบ้านเมืองทุจริตช่อฉนหรือบิดเบือนอำนาจ

ความจริงก็ตั้งใจจะปราบทุกคนนะ
เขาไม่ได้เขียนว่าปราบเฉพาะนักการเมืองนะครับ
แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเนี่ยผมคิดว่าอย่างนั้น
มันก็เลยทำให้ผมลำบากใจ
ผมอยากจะดึงนักการเมืองที่ดีเข้ามาเล่นการเมือง
ข้อที่สาม ยึดครองพื้นที่ ในการปฏิรูปประเทศ
มีส่วนร่วม ในขณะที่ว่า เปลี่ยนวิธีการออกกฎหมาย ครับ
แทนที่จะมีสองสภาริเริ่มโดยสภาล่างแล้วขึ้นมาสภาสูง
ถ้าตีความว่าเป็นกฎหมายปฏิรูป ให้ทั้งสองสภาร่วมกันเป็นรัฐสภาเลย
และที่สำคัญคือในบทเฉพาะกาล คสช.อยู่ยาว
ซึ่งผมก็ไม่รังเกียจอะไร แต่ผมมีข้อเสนอที่อาจจะดีกว่านิดนึง ครับ
สมมุติว่าไม่ผ่าน มีทางออกที่ดีกว่าไหม
ผมคิดว่าอยากจะเสนอให้รัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ แล้ว
ไม่ผ่านก็ต้องทำฉบับที่ ยี่สิบ ขึ้นมาใหม่ถูกไหมครับ ครับ
อยากจะเสนอให้เป็นฉบับชั่วคราว
เลือกตั้งกันไป เลือกตั้งสสก็บริหารประเทศ
อาจจะร่วมกับคสชไม่มากก็น้อยก็ก็สุดแท้แต่แ ต่ขณะเดียวกันก็จะมีกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญที่ประชาชนมี ส่วนร่วม อาจจะ เป็นสสรหรือกระบวนการที่จะได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญที่มีความเห็นพ้องหรือเป็นฉันทามติเมื่อ ร่างรัฐธรรมนูญไปด้วย เหมือนส สร สี่
ผมดูทางเลือกอีกทางหนึ่งผมรู้สึกว่าจะชอบมากกว่า
นะครับส่วนรายละเอียดมีอีก เยอะครับ เขาบอกว่า ถ้า ถ้าให้แก้ง่ายนักการเมืองมาก็แก้เอาแต่ใจนักการเมืองอีก

ไอ้เรื่องแก้ยากเนี่ย เหมือนกับว่า

แต่ความจริงเปลี่ยนใจอยู่เรื่อยปี สี่สิบ ก็เขียนไว้อย่างฮะ
ปี ห้าสิบ ก็เขียนไว้อย่างปี ห้าเก้า ก็เขียนไว้อย่าง
แล้วทำไมคิดว่าปี ห้าเก้า ท่านคิดถูก
ทำไมท่านถึงไปเปลี่ยนปี ห้าสิบ ได้

ท่านอาจจะมองโลกในแง่ที่เป็นลบไปนิดนึงนะครับ
แต่ถ้าท่านทำให้มันแก้ง่ายกว่านี้เนี่ย

ผมคิดว่ามีความหวัง เพราะตรงนี้ไม่หวังจะแก้ ผมก็เลยหาทางเลือกอีกทางหนึ่ง
ซึ่งคสชก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับ มันอาจจะเป็นการประนีประนอมได้มากกว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับครับ ครับ ครับ
อาจารย์สมชัยครับ รัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ว่ากกต ต้องกรองคนเข้าสภาให้ได้ก่อน
กรองเอาคนไม่ดีไว้ข้างนอกเอาคนดีเข้ามา ในหลักการเนี่ยมีเยอะเลยที่เกี่ยวข้องกับกกต และเป็นหน้าที่ของกกต จะทำได้ไหม
ผมขออนุญาตที่ว่าในประเด็นที่จะให้ความเห็นว่าเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญเนี่ย มันดีไม่ดี นะฮะแล้วก็รับหรือไม่รับเนี่ย ไม่อยู่ในสถานะ ที่จะตอบได้ ฮะ ฮะ

ก็นั่นแหละมัน เนื้อหาสาระนั่นแหะ เพราะว่าประเด็นประเด็นที่ท่านสุภาพถามเนี่ยมันก็เป็นประเด็นสาระ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของกกตอยู่ดีว่าออกแบบแบบนี้ดีไหมหลอกถามนี่นะ นี่เรียกว่าหลอกถามให้ผมตอบฮะ ครับ ฮะ

ผมตั้งสมมติฐานอย่างนี้ว่า ถ้ากฎหมายออกมาอย่างนี้เนี่ยคนที่ต้องทำหน้าที่ บทบาทนี้คือกกตไง
ผมถึงถามว่ากกตจะทำทำได้ไหมให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญในทางปฏิบัติ
ก็ขออนุญาตไม่ตอบตรงนี้ไงฮะ ครับ
แต่ขอตอบแบบนี้ครับว่า เอ่อเรื่องของการที่จะรับหรือไม่รับเนี่ย ในสายตาของผมผมมองว่า จะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่เนี่ย ไม่อยากให้อยู่บนวิธีการคิด ห้าอย่างนี้ นะครับอะไรบ้าง ฮะ อืม
หนึ่งนะครับ มีวิธีการคิดในสังคม อย่างที่หนึ่งว่าที่มาของรัฐธรรมนูญนั้นมาจากเผด็จการดังนั้นไม่รับ
สองมีวิธีการคิดในสังคมว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ขาดการมีส่วนร่วมของ
ประชาชนในการร่างเลยไม่รับ สาม นะฮะการตัดสินใจบนพื้นฐานว่า
รับหรือไม่รับเนี่ยจะทำให้คอสช อยู่ช้าหรืออยู่เร็ว
จะไปหรือไม่ไป นะครับไปมองเรื่องการอยู่ดำรงอยู่ของคอสช. อืม
จะไปเร็วไปช้าเลยตัดสินใจรับหรือไม่รับ สี่นะครับ
ไปตัดสินใจบนพื้นฐานว่า ถ้ารับหรือไม่รับแล้วเนี่ย
จะทำให้เกิดการเลือกตั้งช้าหรือเร็ว เออถ้ารับแล้วจะเป็นอย่างนี้
ถ้าไม่รับแล้วจะเป็นแบบนี้จะเลือกตั้งช้าหรือเร็ว ห้านะครับ
เป็นการตัดสินบนพื้นฐานว่าเราสังกัดกลุ่มการเมืองใด
เราสังกัดพวกใด และพวกนี้เนี่ยมีอุดมการณ์หรือมีจุดยืน
ในการรับหรือไม่รับอย่างไร แ ละตัดสินใจตามนั้นอืม
ทำไมผมถึงบอกว่าไม่ควรเอา ห้า ประเด็นนี้
เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ เพราะผมกำลังจะบอกว่า ครับ
รับไม่รับเนี่ยให้ดูสาระเป็นหลัก นะคืออย่าไปดู ครับ อืม
ที่ไปที่มาอย่าไปดูกระบวนการ อย่าไปดูเหตุผลการเมืองอื่นๆใด
ครับ นะครับว่าถ้ารับแล้วจะเป็นการคาดการณ์ว่าใครจะอยู่
ใกล้ใครจะอยู่ยาวนะครับหรือว่าคนของพวกเราคิดกันยังไง
ครับ ครับครับเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับ แล้วก็ดูสาระของรัฐธรรมนูญ
ตอนนี้การดูสาระเนี่ย ไม่มีปัญญาหรอกครับ
ที่จะไปดูครบถ้วนทั้งหมด นะฮะ บนเวทีนี้ก็ไม่มีปัญญา ครับ
ผมเชื่อนะฮะ เพียงแต่ว่าเราเอาสิ่งซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ
นะครับซึ่งเราคิดว่า มันเป็นหัวใจ อาจจะเป็นเพียงแค่บางเรื่อง
ที่เราพอรับรู้ หลักการแบบนี้ข้อนี้เราคิดว่าสำคัญที่สุด
ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อาจารย์สุนีอาจจะบอกว่า ครับ
หลักการที่สำคัญคือสิทธิชุมชน อาจารย์โคทมอาจจะบอกว่า
การสำคัญคือกระบวนการได้มาซึ่ง รัฐบาลนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นแต่ละคนจะมีมุมมองจุดในการมองที่สำคัญที่สุด
เพียงจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหรือสองจุดก็พอครับครับ
ถ้าหากว่าเราคิดว่ามันขัดกับจุดยืนของเราในเรื่องนี้
ที่เรามีความเห็นต่อสหรัฐในเรื่องนี้ เราก็ไม่ต้องรับ ครับ
นะฮะแต่ถ้าว่าเห็นว่ามันพอไปได้ ก็รับไปเถอะนะฮะ
แต่ว่าประเด็นที่ผมพูดก็คือว่าอย่าเอาสิ่งที่เป็นมายา
ห้าอย่างเนี้ย มาเป็นประเด็น เพราะว่า ถึงที่สุดแล้วเนี่ย อืม ครับ เข้าใจครับ
จะไปบอกว่าแหมจะต้องมีส่วนร่วมเนี่ยเดี๋ยวเถียงกันอีกยาว ครับ
ไอ้ที่สสรเนี่ยส่วนร่วมจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นการจัดตั้งอีกอะไรเงี้ย
มันมีสารพัดบอกนะ เป็น ไปได้ครับ ครับครับ เอาละ อย่ารับโดยมายา พักก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
ฟังความเห็นของนักการเมือง ไอ้ที่อาจารย์สมชัยบอกว่าอย่ารับโดยมายา
แหมผมเห็นเขาในไลน์ คนที่ไม่ชอบนักการเมืองก็บอกว่ารับเถอะ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีแน่เพราะนักการเมืองออกมาต่อต้านแปลว่าเป็นของดี
นักการเมืองว่ายังไงสักครู่กลับมาครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป